เนี่ยก้าวมาสู่หกสิบสามวันแล้วเราก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วจะจับผู้ต้องหาได้ไหม
แต่ว่าเราก็อยากจะให้กำลังใจทุกฝ่ายแหละครับทั้งตำรวจเอง
นักข่าวในพื้นที่ทั้งฝ่ายพ่อแม่ชมพู่ทั้งลุงพล
ซึ่งแน่นอนตกเป็นข่าวกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลุงพลล่าสุดนะเมื่อวานเสียน้ำตา
เสียน้ำตาเพราะว่าอะไรมีกำลังใจหลั่งไหลไปหาลุงพลมากเหลือเกิน
คนที่ไม่ใช่ญาติคนที่ไม่เคยรู้จักก็เดินทางมาหาลุงพลต้องการจะมาให้กำลังใจ

ความดียังสิชนะทุกอย่าง นี่ล่ะเด้อ กำลังใจ ครับ ก็ได้เคลียร์ปัญหาแล้วผมก็ผมว่าก็บ่สิบวชให้น้องน้องชมพู่อยู่ สาธุโมทนาบุญนำนี่ล่ะเด้อให้เจ้าผ่านพ้น สิ่ง ครับ
ชั่วร้ายไปเด้อ อืมแม่ก็บ่อันนั้นดอกหกสิบเอ็ดปีแล้วนี่ คิดว่าความดีชนะความชั่วทุกอย่างเด้อล่ะเด้อสู้ไป อะสาธุคุณพระคุณเจ้า
คุ้มครอง คล้องเจ้าเด้อหล่ะเด้อจะผ่านพ้น ความชั่วร้ายไปเออทำดีได้ดี ถ่ายรูปไว้หน่อย ลูกชายมาแต่อัน แม่ เข้าไปครับเดี๋ยว มามามามา เดี๋ยวท้ายนะครับ
ถึงกับน้ำตาตกเลยนะอืมเนี่ยฮะเพราะว่า
คนที่มาต้องบอกว่าคือคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ญาติ
แต่ต้องการมาให้กำลังใจลุงพลให้สู้นะ
แล้วก็จะผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้
ซึ่งอยากรับกำลังใจจากญาติแบบนี้
เขาบอกอย่างนั้นนะลุงพลบอกว่าอยากจะได้กำลังใจจากญาติแบบนี้
แล้วถ้ามีการถ้าเชื่อใจกันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาหรอก

ลุงพลขอยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ลุงรู้สึกยังไงครับ
ที่เพื่อนมาให้กำลังใจขนาดบ่แม่นญาติ ก็ดีใจครับเพราะว่า จริงๆญาติญาติๆมันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ ต้องให้กำลังใจกัน
จริงลุงพลได้พูดกับนักข่าวไว้เมื่อวานนะ
ว่าถ้าจบเรื่องนี้จบคดีชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวจะย้ายออกจากหมู่บ้านกกอกเลย
จะไปอยู่ที่อื่นแต่ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะอยู่ที่ไหนนะฮะ
ซึ่งก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
หนึ่งคนที่มาให้กำลังใจชื่อว่านางสมพรมาตะรัก
บอกว่าจริงแล้วผ่านมาครับ
จะไปทำธุระที่ศรีสะเกดต้องผ่านเส้นทางนี้
ก็เลยตัดสินใจแวะมาหาลุงพลที่กกอกดีกว่า

หลังจากติดตามข่าวชมพู่มานานนะ
จนลุงพลถูกสังคมหรือว่าฝ่ายพ่อแม่เอง
ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นคนทำ
แต่คุณป้าสมพรที่มาเนี่ยฉันฉันคิดอยู่ในใจฉันว่า
ไม่มีทางที่ลุงพลจะทำแบบนั้นได้กับน้องชมพู่
เพราะดูแลชมพู่เป็นอย่างดีนะฮะ
แล้วก็คิดว่าแล้วดูแล้วว่าลุงพลเนี่ยรักและเป็นห่วงหลานมาก
เหมือนที่เธอเองก็เลี้ยงหลานมาฉันก็รักหลานของฉัน
แล้วลุงพลจะทำหลานได้ลงคออย่างไร
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่มานะฮะ
ใจลุงพล เพิ่นทำความดีมากก็ขอให้เพิ่น พ้อแต่สิ่งดีๆผ่านพ้นไปอุปสรรคอันที่มันบ่ดีนั่นให้วิทย์ให้หายไปให้กำลังใจ จ้ะ ครับ
คนทำดีก็ต้องได้ดี ครับ แสดงว่าแม่เบิ่งว่า
นี่บ่บ่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แน่นอน เบิ่งข่าวมาน่ะก็ว่าบ่แม่นแล้วเนาะ เพราะว่าแม่นี่เคยเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนมาแล้ว เฮ็ดนำหลานดีนะ

ลุงพลเองทั้งพ่อแม่ชมพู่เอง
แล้วก็ชาวบ้านกกอกที่ยอมรับเหมือนกัน

คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ตามกันต่อประเด็นของน้องชมพู่
นั่นก็คือผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่วันที่น้องหาย สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วพบศพน้องเนี่ยก็คือค่ำสักประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่สิบสี่พฤษภาคม
โดยงานแรกที่ลงไปชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะก็คือตำรวจสภกกตูม
หลังจากนั้นก็มีการส่งศพน้องไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
เพื่อที่จะผ่าศพรอบแรกโดยคุณหมอนะคะหลังจากนั้นส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปเอาผลสามที่เนี่ยมาซ้อนกันมันน่าสนใจตรงที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยปรากฏว่ามีผลอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกับสองที่แรก
เดี๋ยวเราขยายความกันนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดูในรายงานการตรวจศพอะอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยเป็นแผลที่มีการถูกเปิดเผยล่าสุดนะคะ
ขูดขีดตามตัวของน้องชมพู่คือตอนนั้นเนี่ย ก็มีการสันนิษฐานว่าเอ๊ะไอ้รอยเนี่ยมันมาได้ยังไงนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นมีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นร่องรอยตามธรรมชาติหรือเปล่า
ไปโดนกิ่งไม้ใบย่าก็เลยทำให้เกิดรอยนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ไปพบรอยบุ่มที่ตัวน้องก่อนแล้วก็มาพบรอยขีดขวน
เรื่องของการส่งศพน้องไปชนสูตรพลิกศพ
มีรายงานการตรวจศพของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ออกมาค่ะคุณผู้ชม
เราไปดูนี่นะในใบรายงานก็จะมีการบอกรายละเอียดเลยนะคะที่หัวกระดาษเลย
รายงานการตรวจศพวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า
เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามปีสัญชาติไทยนะคะ
รับไว้ชนะสูตรคือ สิบห้า พฤษภาคม เจ็ดโมงครึ่ง
ทำการตรวจศพคือ สิบห้า พฤษภาคมบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
แต่ทีนี้ไปดูในรายละเอียดของรายงานการตรวจของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ไปดูนะคะจะมี สาม หัวข้อหลักก็คือ หนึ่ง. สภาพศพภายนอก
สภาพศพภายในและสาม เหตุตายโดยตรง
ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพศพภายนอกก่อน
สภาพศพภายนอกนะคะถูกระบุว่าศพเนี่ยเป็นศพเด็กหญิงผมยาวถึงต้นคอสีดำ
สูงเก้าสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลกรัม
ผิวแห้งคล้ำเริ่มเน่าปรากฏหนอนแมลงชัยออกจากช่องปากและรูจมูก

ตรงนี้แหละที่จะไปดูไทม์ไลน์ว่าน้องชมพู่เนี่ยจริงแล้วเนี่ยหายไปตั้งแต่สิบเอ็ด
มาพบศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยน้องเนี่ยระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ น้องตายวันไหนกันแน่
เรื่องของการไปพบหนอนแมลงชัยออกจากช่องปากรูจมูกเนี่ย
นักกีตาวิทยาบอกว่าไอ้ตรงนี้มันสามารถบอกได้ว่า
ตั้งแต่แมลงไปวางแมลงวันไปวางไข่แล้วก็ไข่ออกมาเริ่มเป็นนอน
วงจรชีวิตตรงนี้มันกี่วันเดี๋ยวเราขยายความตรงนี้กันนะคะ
เอาล่ะทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ในรายงานปรากฏว่าบอกว่ามีบาดแผลถลอกขูดขีดตามร่างกาย
และแขนขากระจายเป็นหย่อมบริเวณรอบปากถึงแก้มสอง
ต่อมาเราก็ตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะน้องชมพู่เนี่ยถูกกระทำชำราวก่อนหรือเปล่า
แล้วมีคนฆ่าเอาศพไปทิ้งอำพลาง
พอไปตรวจสอบเรื่องของบริเวณช่องคลอดของน้องนะคะ
ในใบรายงานระบุชัดค่ะบอกว่าไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอด
เยื่อพรหมจารีไม่ฉีกขาด ลักษณะครบสมบูรณ์ทวารหนักขยายเล็กน้อย
แต่ไม่พบบาดแผลหรือการบาดเจ็บ พอไปเอ็กซเรย์ศีรษะ เอ็กซเรย์ศีรษะ
ร่างกายแล้วก็แขนขาน้องนะคะปรากฏว่าก็ กระดูกก็ไม่แตกหักค่ะ
อันนี้เป็นภาพรวมภายนอกก่อนนะคะทีนี้มาดูสภาพศพภายในบ้างคุณผู้ชม
สภาพศพภายในหนังศีรษะไม่ฟกช้ำกระโหลกไม่แตกแปลว่าน้องไม่ได้ถูกของแข็งเนี่ยไปกระแทกนะคะ
กระดูกคอไม่หักไม่พบเลือดออกเหนือหรือใต้เยื่อหุ้มสมอง
แต่ว่าเนื้อสมองเริ่มเน่าแล้วนะคะตอนที่ไปพบศพ
เนื้อเยื่อบริเวณคอไม่ฟกช้ำกระดูกโคนลิ้นและกระดูกไทรอยด์ไม่หัก
ไม่พบสิ่งแปลกปลอมในหลอดลม กระดูกหายปลาร้ากระดูกซี่โครงไม่หัก
ไม่พบเลือดออกในปอดหัวใจเริ่มเน่าอวัยวะภายในเริ่มเน่า
ไม่พบการบาดเจ็บ ปรากฏของเหลวสีน้ำตาลในกระเพาะอาหารปริมาตร
ประมาณ สิบ มิลลิลิตร คือในกระเพาะอาหารไม่มีอาหารและมีของเหลวนะคะ
ประมาณสิบมิลลิลิตรแล้วก็เป็นสีน้ำตาลด้วย และประเด็นสำคัญ
คุณผู้ชมไปดูหัวข้อสุดท้ายเลยนะคะ เหตุตายโดยตรงตรงนี้รายงานการตรวจ
จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะเขียนว่าระบุเหตุตายไม่ได้
เนื่องจากสภาพศพเน่าทีนี้มันก็ค่อนข้างยากสำหรับการทำงานของตำรวจ
ว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะถ้าเกิดว่าระบุสาเหตุแห่งการตายได้
มันก็จะสาวย้อนกลับไปได้ไงว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นอะไรถึงตาย
ครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการส่งไปให้กับพนักงานแยกธาตุนะฮะตรวจสอบต่อ
แล้วก็ไปถามความเห็นของพนักงานแยกธาตุที่เขาไปตรวจสอบศพของชมพู่อีกทีหนึ่ง
ว่าจะตรงกันหรือไม่นะพนักงานแยกธาตุเขาก็ได้มีการตรวจสอบและลงบันทึกไว้
ในวันที่สิบห้าพฤษภาคมหลังจากที่พบศพของชมพู่เพียงหนึ่งวัน
พนักงานแยกธาตุเขาเขียนอธิบายสภาพศพที่ไปเจอ
เอาไว้ดังต่อไปนี้นะตามเอกสารที่ปรากฏเราถอดมาให้
เอกสารฉบับนี้นะฮะเป็นสภาพศพของเด็กผู้หญิงอายุประมาณสามขวบ
ผมดำสภาพศพที่ไปเจอนั้นลืมตานะครับไม่สวมเสื้อผ้า
มีสายสินพันที่มือขวาแล้วไปพบหนอนในรูจมูกกับช่องปาก
และที่บริเวณแขนข้างซ้ายแล้วผิวหนังก็สีคล้ำดำไปแล้ว
พบรอยผิวผนังถลอกเก่าหลายรอยตามลำตัวตามแขนขาไม่พบรอยแผลเปิดขนาดใหญ่นะครับ
ความเห็นของแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณกว่าสิบแปดชั่วโมง
แล้วมีความเห็นส่วนท้ายในเอกสารฉบับนี้ของพนักงานแยกธาตุ
ที่เป็นความเห็นแสดงสาเหตุการตายเท่าที่ทำได้
พนักงานแยกธาตุระบุว่า ไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
มีความเห็นให้ส่งผ่าชนสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
นั่นก็หมายความว่าต้องส่งต่อไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนั่นเองนะครับ
ซึ่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะเป็นสถาบันที่
เกี่ยวกับเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ได้รับความเชื่อมั่น
และอีกหนึ่งสถาบันก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ซึ่งถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของการชนะสูตรศพต่างในคดีสำคัญ
และศพของน้องชมพู่ส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
คือก่อนหน้านี้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของผลการชนสูตร
เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ดิฉันขออ่านรายละเอียดแบบนี้ซึ่งมันจะมีทั้งข้อมูลที่มันตรงกับ
การชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
และมีข้อมูลที่ต่างในบางส่วนด้วย

ที่เหมือนนี่คือสภาพศพลืมตาไม่สวมเสื้อผ้า
มีสายสินที่ข้อมือด้านขวา

หนอนในรูจมูกและช่องปากรวมถึงบริเวณแขนซ้าย
พบรอยผิวถลอกตามลำตัวแขนขาทั้งสองข้าง
กระจกตาดำทั้งสองข้างแห้งไม่ขุ่นนะคะ
ความเห็นของแพทย์เสียชีวิตมาแล้วนานกว่าสิบแปดชั่วโมง

แต่ที่ไม่ตรงแต่ที่ไม่ตรงก็คือ
สาเหตุการตายของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
ไม่สามารถหาสาเหตุการตาย
และจะต้องตรวจต่อคือบาดแผลตามร่างกายพบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจขออภัยนะคะแพทย์ขอเก็บตัวอย่างในช่องคลอดไปตรวจหาอสุจิต่อไป
ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าลักษณะการเสียชีวิต
ตั้งแต่เสียชีวิตไปจนถึงการส่งศพมาที่สถาบันนิติเวศ
ร่างกายยังสามารถตรวจหาอสุจิได้ในช่วงเวลานั้นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจช่องคลอดของน้องชมพู่ออกมามันเป็นยังไง
ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะ
แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้มันไม่สอดคล้องแล้ว
กับผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่ระบุว่า
อวัยวะเพศของน้องชมพู่ไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด
เยื่อพรมจารียังอยู่ครบสมบูรณ์

เพราะว่าครอบครัวก็นำร่างของน้องไปเผาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นผลการตรวจพิสูจนศพที่ออกมา
มีทั้งตรงกันไม่ตรงกันแล้วก็ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่ง
แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในรายงาน
การตรวจศพของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่บอกว่าให้ไฮไลท์ไว้
เรื่องของการเริ่มเน่าปรากฏหนอนแมลงชัยออกจากช่องปากและรูจมูก

ตรงนี้คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปดูวงจรชีวิตของแมลงวัน
ตั้งแต่มันไปหยอดไข่แล้ว ออกมาเป็นหนอเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าก็สามารถคำนวณได้นะคะว่าน้องชมพู่เนี่ย
เสียชีวิตมาแล้วสองวันค่ะ
คุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
บอกว่า แมลงวันในศพของน้องชมพู่เนี่ยมันบ่งบอกได้นะ
นอนที่อยู่ตามสภาพศพผู้เสียชีวิตเกิดจากที่แมลงวันเข้าไปวางไข่ตามจุดเปิดของร่างกายเช่นอะไรบ้าง
จมูกรูหูตามจุดที่มีบาดแผลเปิดกรณีถูกแทงถูกยิงเป็นต้น
เนื่องจากบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันมีอุณหภูมิอุณหภูมินี่สำคัญนะคะ
อุณหภูมิที่เหมาะสมที่เวลาแมลงวันมันไปหยอดไข่แล้วไอ้ไข่ของแมลงวันเนี่ยมันสามารถเติบโตไปเป็นหนอนได้
แต่กรณีศพของน้องชมพู่จะเห็นว่าหนอนเนี่ยมันอยู่เป็นลักษณะเกาะกลุ่มเห็นไหมฮะ
นอนมันอยู่ลักษณะเป็นเกาะกลุ่มอยู่ที่บริเวณปากเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่สามารถจะพบเห็นได้หลังจากที่เสียชีวิต
โดยหนอนจะบอกระยะเวลาการเสียชีวิตได้แปลว่าอะไร
ถ้าหนอนบอกเวลาการเสียชีวิตได้ต้องไล่กลับไปย้อนไทม์ไลน์ของคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยใหม่
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเลยนะคะ

ในตัวหนอนเองเนี่ยก็จะมาช่วยบอกนะครับในเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตได้
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพอหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ถ้าหนอนเนี่ยแมลงวันนะครับก็จะมาวางไข่
วางไข่แล้วกว่าจะกลายเป็นตัวหนอนก็ต้องใช้ระยะเวลา
โดยส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีการกลายเป็นตัวหนอน
แมลงวันเนี่ยจะไปวางไข่ในส่วนที่ร่างกายเปิดนะเป็นรูเปิดอย่างเช่นปาก ตา หู จมูกนะครับ
หรืออาจจะมีบาดแผลเปิดตรงไหนเนี่ยหนอนก็จะไปวางไข่
ตรงที่หน้าท้องเนี่ยมันไม่มีนะฮะบาดแผลอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยหนอนก็จะไม่ไปวางไข่
ก็จะไม่มีร่องรอยให้เห็นว่ามีหนอนบริเวณหน้าท้องครับ
ทีนี้ฟังจากที่คุณหมอพูดเนี่ยเอาล่ะวงจรชีวิตของหนอนที่มาจากแมลงวันเนี่ย
สามารถบ่งชี้ได้ว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตมาแล้วกี่วันนับจากวันที่พบศพ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคาบเกี่ยวกันคือสักประมาณ สองถึงสาม วัน
แต่ถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงจริงแล้วว่าสองหรือสามวัน
เพราะอย่างที่ที่ฉันบอกไปก็ต้องไปย้อนไทม์ไลน์ใหม่กันทั้งหมดเนี่ยนะคะ
นักกีตะวิทยาบอกว่าทำได้ทำได้ไปดูจาก ขนาดของตัวหนอนที่อยู่ที่ศพน้องชมพู่
ไปวัดขนาดเลยนะคะเทียบกับวงจรการเจริญเติบโตของหนอน
อันนี้ทำได้ชัดเลยว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วจริงกี่วัน
ระหว่างสองหรือสามวันนะคะเอาล่ะเป็นเรื่องที่คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องว่ากันไปต่อเนี่ยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่น้องชมพู่เองเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงผลการชนะสูตรพลิกศพของน้อง
จากทั้งสามสถาบันด้วยนะคะมีตอนหนึ่งแม่ของน้อง
ก็ยังให้น้ำหนักเหมือนเดิมบอกว่าคือไม่น่าเป็นไปได้ที่น้องเนี่ย
จะเสียชีวิตมาแล้วกว่าสิบแปดชั่วโมง แม่บอกไม่น่าเป็นไปได้ทั้งพ่อและแม่ยังยืนยันตรงกันว่า
แล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยที่น้องเนี่ยจะเดินขึ้นไปบนภูเขาเอง
คือก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าน้องเดินไปบนภูเขาเองหรือเปล่า
แล้วพลัดหลงตามภาษาเด็กแม่บอกไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะหนึ่งน้องหิวไม่น่าจะเดินไปถึงตรงนั้น
เพราะสอง ตอนที่ไปพบศพเนี่ยสภาพศพน้องเนี่ยคือเปลือยถูกไหมน้องเนี่ย แม่บอกว่าเด็กสามขวบ
กางเกงเองโอเคยังได้อยู่แต่ถอดเสื้อเองเป็นไปไม่ได้แต่ตอนที่ไปพบศพน้อง
น้องถูกถอดเสื้อเพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นคนทำให้น้องตายที่สำคัญ
ใครเป็นคนตัดผมน้องน้องไม่ตัดผมเองแน่แม่เชื่อแบบนี้ฟังเสียงแม่ค่ะ
ถ้าน้องเดินไปเองนะจะย้อนมาอีกน้องเดินไปเองคือวันที่สิบเอ็ดทั้งวัน
แม่ว่าน้องไม่น่าจะเดินขึ้นไปถึงจุดนั้นอืมครับเพราะว่าน้องหิว
ถ้าเกิดว่าน้องเสียชีวิตประมาณสามวันก่อนที่จะแพทย์จะได้ตรวจ
มันก็น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สิบสองนะ แม่แม่ว่าเวลาแค่นี้น้องคงเดินไปไม่ถึง
ถ้าน้องเดินไปเองนะ ค่ะถ้าน้องไปเองถ้าไม่มีคนพาไป ค่ะ อืม อืมแต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ อืม
แม่ก็ยังเชื่อแบบนี้นะคะว่าน่าจะมีคนพาไปนั่นแหละ
แล้วก็น้องก็ไปตายนะคะเอาล่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ก็เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ถามด้วย
ที่กรณีวันที่ สิบห้า พฤษภาคมพ่อกับแม่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์
เหมือนว่าลุงพลพูดในวันที่พบศพน้องชมพู่ว่าน้องเสียชีวิตเพราะขาดอาหาร
ว่าเป็นเพราะผลการชนสูตรพลิกศพในตอนแรกนั้นเนี่ย
บอกว่าน้องไม่ได้ถูกทำร้ายหรือถูกกระทำไม่ดีไม่ร้าย
ก่อนที่น้องจะหายไปน้องเนี่ยก็กินแค่ข้าวไข่เจียวและน้ำส้มนิดหน่อยแล้วก็หายไป
จึงคิดว่าน้องหิวหรือเปล่าส่วนลุงพลจะรู้ได้ยังไงว่าน้องหิวหรือเปล่า
แม่บอกว่าพอแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดถึงแล้วนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลสังคมเอ่ยก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าทำไมเรายังหาสาเหตุการตายไม่ได้
เรายังหาคนร้ายไม่ได้แต่ครอบครัวกลับเผาศพน้องไปแล้ว
มันก็ไม่สามารถจะไปหารักฐานอะไรเพิ่มเติมจากศพของน้องได้อีก
คดีนี้ก็เฝ้าติดตามกันต่อครับสุดท้ายเป็นอย่างไร

วันนี้เข้าสู่วันที่หกสิบสามแล้วนะสำหรับคดีน้องชมพู่นะคะ